เขาบอกว่าเขาเนี่ยไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่ง

แล้วเอาไปขายได้รายได้เรียกได้ว่า
เหมือนคนถูกหวยเลยอะเอาอย่างนี้ดีกว่า

ก็เลยจะพาไปดูกับช่วงของ
ส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ไปค่ะตามไปดูเลยเหมือนถูกลอตเตอรี่
เขาว่าแบบนี้จริงคุณ ยังไง
เมื่อวันก่อนเนี้ยค่ะคุณวัญชัยกิจบำรุงพรนะ
เขาเป็นเกษตรกรจากสวนบ้านอาจารย์
อยู่ที่บ้านแหลมดู่หมู่เจ็ดตำบลแม่ระกา
อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
คือที่นี่เขาบอกว่าเขาปลูกกล้วยหอมคาเวนดิช
ปลูกอยู่แล้วตามปกติเนี่ยประมาณสองพันต้น
ในพื้นที่ยี่สิบไร่นะ
ที่นั่นเขาจะปลูกกล้วยหอมกันเยอะใช่ไหมคุณชนะนะคะ
แล้วทีนี้เขาก็ออกมาเปิดเผยเรื่องที่บอกว่า
เหมือนกับถูกลอตเตอรี่แล้วเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดเลย
เนื่องจากกระแสความนิยมของไม้ใบด่างที่ราคามันแรงมากในตอนนี้
คือเร็วนี้เขาเพิ่งจะได้ขายหน่อกล้วยหอมไป
เป็นหน่อกล้วยหอมคาเวนดิชนี่แหละ
แต่ลักษณะคุณดู
มันลักษณะของกล้วยหอมหน่อเนี่ย

คุณดูดิราคาที่เขาขายหน่อเมื่อกี้
เขาขายไปได้ในราคาหน่อละ

หมื่นเลยนะ หน่อเนี่ยหน่อเดียวเนี่ย
เจ็ดหมื่นบาทคุณผู้ชม
ปกติเขาก็เคยขายหน่อกล้วยทั่วไปอยู่แล้วนะ
หน่อกล้วยหอมคาเวนดิชทั่วไปเนี่ยจะขายอยู่ที่หน่อละ

ใช่ถ้าเป็นทั่วไปคือห้าสิบบาท
แล้วเขาก็ส่งมอบหน่อกล้วยให้กับผู้ที่ซื้อ
ซึ่งคนซื้อก็คือจองมัดจำโอนแล้วก็จ่ายเลย
น้องใบตองขนาดมันเป็นหน่ออย่างนี้เรายังเห็นแบบร่องรอยที่แบบจะออกเป็นสีด่างเลยนะ
มันต้องเห็นแล้วว่ามันออกเป็นด่างเขาถึงเอาไปขายในราคานี้ได้
เนื่องจากว่าเขาบอกว่าเห็นว่าช่วงนี้มีกระแสความนิยมไม้ใบด่างเยอะ
จนมีการซื้อขายในราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนเลยนะ
เขาก็เลยเดินสำรวจคุณ
คือด้วยความว่าปกติเขาก็ต้องสำรวจอยู่แล้วเนาะสวนกล้วยอะไรต่าง
เดินสำรวจในบริเวณสวนแล้วปรากฏว่าเนี่ยค่ะ
มีกล้วยหอมคาเวนดิชหนึ่งต้น
ที่ออกหน่อแตกหน่อออกมาแล้วลักษณะใบของเขาเป็นใบด่าง
แล้วก็โอ้โหตายทำไงดีทำตัวไม่ถูกเรียกลูกสาวมาเลย
ลูกถ่ายรูปแล้วเอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊กเลย
แป๊บเดียวคุณโพสต์ไปแป๊บเดียวใช้เวลาไม่นาน

วางมัดจำเลย ห้าพัน บาท
แล้วก็ส่งมอบหน่อกล้วยกันไปนะคะ
หลังจากนั้นก็โอนเงินไปให้อีกหกหมื่นห้าพันบาท
รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดก็คือ เจ็ดหมื่น บาท

คือปกติแล้วเนี่ยนะคะคุณพี่เขาบอกว่ากล้วยหอมนี้
ก็จะออกผลผลิตแบบนี้ทุกวันค่ะ
แต่ละเครือเนี่ยก็จะมีผลไม่ต่ำกว่าแปดหวีเลยนะ

เอากล้วยหอมออกมาวางขายตามตลาดสดตามตลาดนัดต่างในอำเภอเมืองพิศนุโลก
อย่างเช่นวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะขายอยู่ที่ตลาดใต้
หรือตลาดเทศบาลหนึ่งใครอยากไปอุดหนุนก็ไปได้นะ

หรือว่าวันศุกร์เขาจะขายที่ตลาดนัดเกษตรกรพิศนุโลกหน้าสารกลางจังหวัด
ส่วนวันปกติเนี่ยจันทร์ถึงพฤหัสขายอยู่ที่ปั๊มปตทชัยนาม
อยู่ในอำเภอวังทองราคากล้วยที่ขายเนี่ย
หวีละสี่สิบไปจนถึงร้อยยี่สิบบาทแล้วแต่ขนาดนะ
ก็ต้องยอมรับนะคุณว่ากระแสต้นไม้ด่างเนี่ยยังมาแรงต่อเนื่องนะ
ใครที่มีสวนอยู่นะคุณผู้ชมเอาอย่างนี้
ดิฉันคิดว่าหลายคนที่ทำธุรกิจแบบปลูกกล้วยเป็นสวน
คุณลองเดินดูแล้วกันสำรวจดูดีไม่ดีอาจจะแจ็คพอร์ตเหมือนถูกรางวัลไปเลยก็ได้นะ
น้องใบตองในฐานะที่คุณชอบปลูกต้นมงต้นไม้อยากรู้จังเลย
ไอ้ที่มันด่างเนี่ยมันเป็นความผิดปกติของมันหรือว่ายังไง
มันเป็นความผิดปกติแล้วคุณนึกออกไหมไม่ใช่ว่าทุกต้นมันจะออกมาเป็นด่าง
และจำนวนพอต้นที่ด่างเองแทงหน่อมาก็ไม่ใช่ว่าจะด่างทุกหน่อ
เพราะฉะนั้นแล้วปริมาณความต้องการของคนเนี่ย

จริงนะคนรักต้นไม้เยอะช่วงนี้ก็ปลูกต้นไม้กันมากมาย